ดูเรื่องที่บางทีเราเผลอ
คิดว่าสิ่งนี้มันต้องใช่อย่างที่เราคิดแน่
เราก็เลยวางมันลงไปนี่วางลงไป
สุดท้ายบอม ล่วงหายไปเลยครับ
โอ้โหนึกว่ามันเป็นกระจกใสนึกว่าเป็นที่วางได้

เรียบร้อย ถ่ายใต้น้ำแล้วเนี่ย โอ้

กันน้ำ เข้า กัน น้ำออก
ใช่

จบนะ จบแล้ว ค่ะ

ขนาดนั้น แค่เขาเอาโทรศัพท์จุ่มน้ำคุณ ต้อง ขำขนาดนี้เหรอ คุณต้องการ อย่าง นี้หรือเปล่า
มันกันน้ำกันน้ำออก
กันน้ำออก อะไรของคุณ ถามอะไรขนาดนั้น
คนหนึ่งจะกันน้ำเข้าอีกคนนึงกันน้ำออก
เอาไว้นัดกันใหม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

ยังไง เรื่องของเรื่องเนี่ยนะเขาเนี่ย
คิดว่ามันคงจะเป็นแบบว่ามีที่วางมีแท่นแต่ว่ามีกระจกที่แบบวางเอาไว้เพื่อป้องกันไง
บางทีเนี่ยนะตู้ปลาบางที่ข้างบนเขาจะมีที่วางถูกไหม เป็นกระจกใส

ด้วยความที่ว่าน้ำมันคงจะใส ค่ะ
ใสจนเห็นข้างในหมดเลย
ก็เลยวางปุ๊บลงไปเดาเท่านั้นแหละครับบอมเลย

สติเราจะมาไม่ครบ